ศาลเจ้าแม่สองนางพี่น้องจะมีเสียงร่ำไห้ของผู้หญิงสองคน
และได้แสดงอภินิหารให้ปรากฏอยู่เนืองๆ
ขอนนี้มีวิญญาณอยู่สามดวงที่สิงอยู่
ก็คือจะมีกุมารมีเจ้าแม่ แล้วก็มีปู่โสมที่เฝ้าทรัพย์อยู่ ใช่
ตลอดระยะเวลาตั้งแต่เจอขอนไม้มาสร้างศาล
ย้ายไปย้ายมามาเจอกุมารหน้าดำ
เมียคุณถูกกุมารเข้าตลอดเวลาเนี่ย
แม่คุณจากดีๆเดินได้ป่วยหนักขึ้นมาอีก ใช่
ลูกแทนที่อยู่ด้วยกันพ่อแม่ลูกกลับต้องไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง
บ้านแตกสลายขาดเอาง่ายๆ
แน่นไปหมด จุกแน่น เหมือนใครไปเกาะตัวเยอะแยะ

คืนคืนที่สามทุบเลย
หน้าดำตัวแรกเลยพอทุบปั๊บ

ทั้งทั้งที่เราไม่ได้อยู่ตรงนั้นอุตส่าห์หลบมาแล้วนะ